ทดลองเลี้ยงกุ้งพอกุ้งมันโตแล้วก็เอาไปทำกุ้งดองซีอิ๊ว
เออขายได้รายได้ดีเลยล่ะค่ะ
อ้าวแกะออกมาโชว์ให้ดูเลย
เดี๋ยวนี้กำลังมานะเมนูนี้เนี่ย

นี่คือผลิตภัณฑ์กุ้งดองซีอิ๊วออร์แกนิคค่ะ

แล้วกุ้งดองเนี่ยทำมาจากกุ้งสดจากบ่อค่ะ
จากบ่อที่สรรยูฟาร์ม
ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดจากเมืองร้อยเกาะค่ะ

กุ้งดองซีอิ๊วเขาบอกว่ามันคือคุณภาพล้วน
แล้วพอแกะออกมานะโรยงาพริกกระเทียมนิดนึง

และอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
ที่นี่เนี่ยนะคะเขามีการเลี้ยงกุ้งอย่างดี
ทำให้กุ้งเนี่ยมีคุณภาพนะคะ
จากนั้นเนี่ยผู้รับซื้อคือเป็นพวกแพร่ค่ะ
แพร่รับซื้อเขาจะมาจับจองกุ้งไปเลย

เลี้ยงแค่สองเดือนเนี่ยค่ะจะได้กุ้งตัวโตขนาดสักห้าสิบสามตัวต่อกิโลกรัม
อัตราการเจริญเติบโตดีมาก
สำหรับบ่อที่เขาใช้เลี้ยงเนี่ยนะคะมีขนาดประมาณสามไร่
จะปล่อยกุ้งจำนวนสามแสนตัว
เลี้ยงหกสิบวันจะได้กุ้งขนาดห้าสิบสามตัวต่อกิโลกรัม
อัตราการรอดตายถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้กุ้งเนี่ยดีตัวโตสวยได้มาตรฐานไร้สารพิษ อวยกัน มาแบบนี้ นี่โอ้โหนี่นี่ เอา ขึ้นมานี่ดิ้นกันใหญ่เลย
สดเลยค่ะโดยนายสรรยูชูมีบุญเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง
บอกว่าตัวเองเลี้ยงกุ้งในระบบไร้สารเนี่ย
แต่ก็ต้องมีเคล็ดลับคือใช้น้ำหมักสับปะรด
และส่วนผสมอื่นที่เป็นสมุนไพรไทยมาผสมอาหารให้กุ้งกิน

ซึ่งน้าชายของคุณสรรยูเนี่ยลองผิดลองถูกมาหลายปีนะ
ก่อนจะได้สูตรที่ลงตัวก็เลยทำให้กุ้งเนี่ย
อวบโตแข็งแรงสุขภาพดีนะคะ
และนอกจากกุ้งโตดีไร้สารเคมีแล้วเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าการนำมาทำเป็นกุ้งดองซีอิ๊ว

จริงนะ ใช่ไหมคะบางคนแบบเออสนใจที่จะทานเลยอะ
มีไหมล่ะเขาก็แกะแล้วก็เอามาขายให้เราแบบนี้ได้เหมือนกัน
นี่แหละคือบางที่เขาดองซีอิ๊วก็จริง

ก็กินยากอีกแต่ใครชอบกรอบก็แล้วแต่

ยังไงมันก็ต้องปอกกุ้งดองอะ
แต่ผมชอบแบบนี้คือดองมาเลยทั้งเนื้ออย่างนี้
แล้วแกะหัวด้วยนะต้อง อย่าเที่ยวนะ เออ
พร้อมทานเลยสะอาดสะอาดน่ารับประทานจริง
ให้เบอร์เอาไว้แล้วกันเผื่อท่านไหนสนใจอยากจะหาซื้อมารับประทานนะคะ

หรือเข้าไปใน เฟซบุ๊ก ได้หอยแครงดองซีอิ๊วสูตรเด็ดเมืองร้อยเกาะจ้า
โอ้โหไอ้พวกดองซีอิ๊วพวกนี้นะ
เอามาใส่จานนะคุณชิสาน้องใบตอง ค่ะ
กระเทียมฝาน หั่นพริกเข้าไปหน่อย พริก

มีสาหร่ายห่อนิดนึง สั่งแป๊บ สุดยอด